ดูอีกหนึ่งพิธีนะคะที่วัดชมพูจังหวัดปฐุมธานี
พิธีนี้จัดขึ้นทุกปีเลยทุกวันที่ สิบห้า เมษายน
คือพิธีเผากุมารทอง
วัดแห่งนี้วัดศรีชมพูนี่นะคะหรือว่าวัดทวีการะอนันต์

เมื่อวานนี้ สิบห้า เมษายนค่ะจัดพิธีเผาร่างกุมารทอง ยี่สิบ ร่าง
โดยมีพระประหลัดถิติศักดิ์สุพัทโทเจ้าอาวาสของวัด
เป็นเจ้าภาพในการเผาศพหนูน้อยกุมารทอง

คล้ายกับงานชาปนกิจศพทั่วไปค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเศร้าสลดนะคะ
เจ้าอาวาสบอกว่าทางวัดจะรับร่างทารกที่เสียชีวิตจากการทำแท้ง
ทารกที่เสียชีวิตจากอาการป่วย
โดยคนที่เป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่เอาร่างมาจากโรงพยาบาล
มอบให้กับทางวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
พอได้รับร่างมาแล้วทางวัดจะนำมาแช่ฟอร์มาลีน

จากนั้นจะนำร่างขึ้นมาให้ญาติโยมได้บูชาขอโชคลาภ
และจะเก็บร่างไว้รอจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน
จะนำขึ้นประกอบพิธีชาปนกิจพร้อมกัน
รักษาการเจ้าอาวาสวัดทวีการะอนันต์
ฝากเตือนสติวัยรุ่นและครอบครัวที่ยังไม่พร้อมในการมีลูกด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดการทำแท้งขึ้นมาในสังคมไทย
และขอให้ตั้งสติมั่นคงก่อนที่จะคิดทำอะไรลงไปด้วยค่ะ ครับ